เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพามาดูคดีฆ่าสยองค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อมีชายโหดคนหนึ่ง
เขาเป็นผัวหึงโหดนะคะมีการชักอาวุธมือมีดปืน
เก้า มมออกมากระหน่ำยิงชายหนุ่มที่มาติดพันภรรยาของตัวเองค่ะ
เขารัวยิงห้านัดจนตายสยองนะคะซึ่งต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากการที่เขาเนี่ย
เห็นภาพบาดตาบาดใจว่าผู้ชายคนนี้มายุ่งกับเมียตัวเอง
มานั่งกินเหล้าถึงในบ้านด้วยกันนะคะเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไง
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ตีสามวันที่ สิบเอ็ด เมษายนตำรวจภูธรประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
รุดไปตรวจสอบเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลคำตะโนด
ที่นั่นพบศพยุทธพงศ์ศรีสว่างวัยยี่สิบเจ็ดถูกยิงในระยะเผาขน
เข้าใต้สะบักหลังราวนมแขนและหลังมือสิ้นใจตายก่อนถึงมือหมอ
จุดเกิดเหตุพบมีการตั้งวงดื่มเหล้ากันมีทั้งกับแกล้มโซดาและแก้ววางเกลื่อน
พบกองเลือดกองใหญ่มีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
หัวกระสุนสองหัวจึงทำบันทึกไว้
คนร้ายคือสุเทพบุญบวรวัย สี่สิบเจ็ด ปีหลังก่อเหตุหลบหนีไป
เจอแต่ณัฐพรยอดศรีวัยสามสิบสองภรรยาของเขา
เล่าว่าช่วงค่ำเธอกับเพื่อนชายอีกคนขับรถไปที่บ้านผู้ตายนั่งดื่มกินกัน
แล้วพากันมากินต่อที่บ้านของเธอ
กระทั่งตกดึกนายสุเทพสามีกลับมาเจอจึงชักปืนออกมารัวยิงห้านัด
นางมาลัยศรีสว่างแม่ผู้ตายยอมรับลูกชายไปติดพันผู้หญิงที่มีสามีแล้วจริง
ก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงขับรถมาหานั่งดื่มกินแล้วพากันออกไปกินต่อ

ขณะที่นายกุศลศรีสว่างคนเป็นพ่อบอกเคยเตือนลูกชายแล้วหลายครั้ง
ว่าอย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้านแต่ลูกดื้อไม่เชื่อฟัง
กระทั่งเกิดเหตุสลดจนได้
มีผัวอยู่แล้วอีนั่นนะ เออแต่ไอ้นี่จะเหตุมันเกิดอยู่บ้านไปแท้ ไปน้ำ กันน่ะ สองคน ผู้หญิง อืม พวกเขา ไปเอง ไปจะคนครับ ผู้ชายทั้งคู่บอก ผู้หญิงคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มั่นสามคน ไม่ทันข้ามวันสุเทพเข้ามอบตัวกับตำรวจประจันตคาม
สารภาพทำเพราะถูกหยาม
เห็นภาพบาดตาที่ผู้ตายมานั่งกินเหล้าถึงในบ้าน
อีกทั้งเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
อ้างโดนผู้ตายข่มขู่เป็นประจำ
ตำรวจพาไปค้นหาปืนที่โยนทิ้งแม่น้ำ
พาไปชี้จุดเกิดเหตุก่อนนำตัวไปสอบปากคำ เขาเข้ามา มานั่ง กับแฟนผม ครับ ผมก็ มันก็ทนไม่ได้เนาะ ธรรมดา แล้วก็ไปหยิบปืนมาพี่ อืม ครับ แล้วแล้วทางทางแฟนเรานี่เขาปันใจกับ
ก็ น่าจะมีอะพี่ ใช่ไม่งั้นเนี่ยไม่ชวนมาหรอกเสียใจเนาะ แต่ว่า ต้องยอมรับกรรมที่ ธรรมดา คนร้ายโดนแจ้งข้อหาหนักฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
ญาติรับศพเหยื่อปืนกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ท่ามกลางความเศร้าและคราบน้ำตา
แก้ปัญหาด้วยความรุนแรง

ก็ไม่พ้นคุกตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน